สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะเป็นเวลากว่าห้าวันแล้วนะคะที่ร่องฝนได้พาดผ่านบริเวณตอนบนของประเทศไทยนั่นก็คือภาคเหนือและภาคอีสานทำให้มีฝนตกสะสมจนเกิดน้ำท่วมนะคะส่วนหลังจากนี้เราคาดว่าฝนนะคะจะลดลงค่ะคุณผู้ชมส่วนสถานการณ์ฝนในภาคเหนือก็ยัง
ทรงๆค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะสถานการณ์ฝนที่ลดลงในช่วงนี้นะคะ เกิดจากร่องฝนที่ก่อนหน้านี้พาดผ่านบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยค่ะ เคลื่อนตัวขึ้นไปบริเวณเมียนมาค่ะทำให้หลังจากนี้นะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์บ้านเราจะฝนลดลงค่ะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วหลายคนห่วงเรื่องรถติดนะคะ หลังจากนี้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงแล้วค่ะ คุณผู้ชมคะที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ ได้เกิดการปะทุของภูเขาไฟซินาบุงค่ะทำให้เกิดเถ้า
พวยพุ่งขึ้นฟ้าสูงกว่า หนึ่งพัน เมตรค่ะคุณผู้ชม ภูเขาไฟซินาบุงนี้ถือเป็นหนึ่งในภูเขาไฟ หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งของอินโดนีเซีย ที่ยังคงมีพลังอยู่ค่ะ ตั้งอยู่บริเวณวงแหวนแห่งไฟ ซึ่งเป็นบริเวณที่มีภูเขาไฟปะทุบ่อยครั้งค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ